พาไปที่สุราธานีครับลูกชายห่วงแม่มาก
ไม่ชอบให้ใครมาเกาะแกะกับแม่ครับ
ปรากฏว่าล่าสุดเจอผู้ชายคนหนึ่ง
เห็นแล้วแบบไม่ชอบเลยเลยคว้าขวานไปจามหัวผู้ชายคนนั้นฮะ
แล้วเอาศพใส่กระสอบป่านไปซ่อนไว้ที่ใต้หลังคารถเก่า
จุดนี้ครับ นี่คือหลังคารถเก่าๆนะฮะ
วางไว้อยู่เห็นไหมสภาพคือมันมีทั้งฝุ่นเอ่ย
มีทั้งเศษใบไม้ใบย่าเต็มไปหมด
ใต้กระสอบนั้นใต้หลังคารถ
มันเป็นถุงกระสอบที่มีร่างของคนยัดใส่เข้าไป

คือถ้าเดินผ่านผ่านก็เหมือนกองขยะก็ไม่มีใครสนใจนะ
ไม่สังเกตก็ไม่รู้ครับคุณ ช่วงรุ่งเช้าที่ผ่านมาครับตำรวจสภเวียงสะ
จังหวัดสุราธานีรับแจ้งว่ามีคนถูกฆ่าตายก็ไปตรวจสอบ
มาพร้อมกับเจ้าหน้าที่บริเวณตรงนี้แหละครับ
พอเอาถุงกระสอบออกมาเปิดมาเห็นร่างของผู้ตาย
เป็นร่างนายสายันอายุสี่สิบเจ็ดปีครับ
สภาพศพใส่กางเกงขาสั้นสีเขียว
แผลเวอะที่หัวโดนขวานจามที่หัวไปห้าแผล
หูข้างขวานี่คือฉีกขาดเลยครับ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องส่งร่างชันสูตรหาสาเหตุอย่างละเอียดอีกครั้ง
บริเวณที่เกิดเหตุนั้นลักษณะจะเป็นเหมือนบ้านปูนชั้นเดียวครับคุณผู้ชม
แล้วมีห้องน้ำอยู่ข้างบ้านห่างกันไม่ไกล
จะเห็นนะครับมีตัวบ้านขยับมานิดนึงก็จะมีห้องน้ำ
คนก่อเหตุคือนายสุริยงอายุ สามสิบหก ปี
ชื่อเล่นของเขาคือในติ่งคนนี้ครับ
เจ้าหน้าที่คุมตัวเอาไว้ได้ไม่ได้หนีไปไหนนะครับ
ก็จับกลุ่มได้ แล้วเหตุผลเนี่ยเบื้องต้นเจ้าตัวบอกว่า
ผมห่วงแม่ไม่ชอบที่ผู้ตายมาเกาะแกะกับแม่ผม
แต่พอเราไปถามความจริงเรื่องนี้กับคนอื่นพลิกนะฮะ

เรื่องมีพลิกนะครับว่ามันอาจจะไม่ได้เกิดจากปมห่วงแม่นะ
อาจจะมีปมอื่นเดี๋ยวรอติดตามผมจะเล่าให้ฟัง
จังหวะก่อนที่ผู้ตายจะโดนขวานจามหัวครับมิ้นคุณผู้ชม
เขาไปนอนเฝ้าผู้ป่วยอำมพลึกช่วงที่พาผู้ป่วยเข้าห้องน้ำ
ซึ่งห้องน้ำอยู่ห่างจากบ้านไม่ไกล
พาผู้ป่วยไปเข้าห้องน้ำทำธุระส่วนตัวส่งผู้ป่วยเข้าห้องน้ำเสร็จ
ตัวเขาก็ออกมารอข้างนอกจังหวะนั้นแหละครับเสี้ยววินาทีเดียว
คนก่อเหตุคือในติ่งสุริยงเนี่ยดักอยู่แล้ว
เอาขวานมาจามเข้าที่หัวแล้วไปโดนหูจนเกือบขาด
จากนั้นอำพรางศพเอาศพใส่กระสอบป่าน
ลากเอาไปซ่อนไว้ใต้หลังคารถเก่าครับ

ค่ะ เสร็จปุ๊บ ตัวในติ่งคนก่อเหตุไปล้างเลือดออกให้หมด
แล้วไปรับผู้ป่วยอำมพลึกที่เข้าห้องน้ำอยู่ตอนแรกนั่นน่ะ
ออกมาแล้วไปนั่งบนเตียงหน้าบ้าน คือสวมรอยเลยครับ
ตอนแรกผู้ตายเป็นคนพาผู้ป่วยไปส่งในห้องน้ำ
เขาฆ่าผู้ตายเสร็จปั๊บล้างลงล้างเลือดเรียบร้อย
ไปรับคนป่วยออกมาแล้วพากลับไปนั่งที่เตียงหน้าบ้าน
เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นคุณดูสิครับ
มูลเหตุเจ้าหน้าที่นั้นสันนิษฐานว่าน่าจะเกิดจากความห่วงแม่
เพราะเจ้าตัวเนี่ยรู้สึกว่าไม่อยากให้ใครมายุ่งกับแม่เขาเลย
ผู้ตายเห็นว่าก่อนหน้านั้นมีข้อมูลว่าแวะเวียนไปหาแม่ของผู้ก่อเหตุอยู่บ่อย
เลยอาจจะเป็นปมทำให้เขาโมโหไม่พอใจก็เลยก่อเหตุฆ่าโหดหรือเปล่า
ล่าสุดครับทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้หลักฐานเป็นวงจรปิด
อันนี้เป็นหลักฐานเด็ดนะฮะ จังหวะที่ในติ่งเดินออกมาจากบ้าน
แล้วหลบอยู่ข้างห้องน้ำสังเกตดูนะครับ
ผู้ก่อเหตุคือลูกศรสีแดงผู้ตายคือลูกศรสีเขียว
นี่นะฮะ ภาพอาจจะไม่ได้คมชัดมากนี่เราพยายามซูมเข้าไปให้เห็นใกล้ๆ
จังหวะที่ในติ่งเดินออกมาจากบ้านแล้วไปหลบข้างห้องน้ำ
ก่อนที่ผู้ตายคือนายสุริยันเนี่ยจะเปิดประตูเข้าห้องน้ำ
แล้วก็เอื้อมมือไปปิดไฟหน้าห้องน้ำ แล้วไปลากม่านบังตามาขวางเอาไว้บริเวณหน้าห้องน้ำ
ออกมาแล้วเนี่ย เนี่ยครับ เหมือนกับเขารู้ว่าฝั่งตรงข้ามมีกล้องอะ
เนี่ยเขาเอาลากม่านแล้วอะ เอามาบังแล้วเห็นไหมฮะ
เห็นไหมครับนี่ม่านขยับไปขยับมาอยู่ลากม่านมาบังเอาไว้
แล้วเดินไปซุ่มตัวอยู่ในบ้าน
ต่อไปครับ นายสายัน ผู้ตายเนี่ยนะฮะ
เดินออกจากห้องน้ำ เข้าบ้าน
พาผู้ป่วยอำมพลึกเข้าห้องน้ำ
จากนั้นผู้ตายเข้าบ้านไปได้แป๊บหนึ่ง
เห็นในติ่งเขาเดินมาหา
แล้วลากผู้ตายไปบริเวณข้างบ้านครับ
ก่อเหตุเสร็จแล้วในติ่งเนี่ยทำความสะอาดบริเวณหน้าห้องน้ำ
ตั้งแต่ช่วงตีห้ากว่าภาพมันเลยไม่ได้สว่างมากไง

ลูกชายของผู้ป่วยเขาออกมาเจอในติ่ง

สงสัยอุ้ยทำไมขยันจังมาทำความสะอาด บ้านให้แต่เช้าเลย นี่ไง อื
เนี่ยลูกชายลูกชายของผู้ป่วยมาเห็นปั๊บเออแปลกๆฮะ เท้าสะเอวยืนดูอยู่ช่วงเจ็ดโมงเศษๆรุ่งเช้าที่ผ่านมาครับ
ก็เลยไปเดินสำรวจดูหน่อยซิทำไมมันแปลกๆรู้สึกเอะใจครับ
พบรอยเลือดลักษณะเหมือนรอยที่แบบมีคนลากอะฮะ
รอยเลือดถูกลากเป็นทางยาวไปที่ข้างบ้าน แล้วก็ไปเจอกระสอบป่านที่อยู่ใต้หลังคารถเก่า
สุดท้ายแจ้งเจ้าหน้าที่ครับให้มาตรวจสอบ แล้วในติ่งก็โดนจับกุมตัว
คุณปียนัทครับไปที่เกิดเหตุพบว่าบ้านหลังที่เกิดเหตุนั้นไม่ใช่บ้านของในติ่ง
อย่างที่บอกว่าคือในติ่งเขาไปเฝ้าดูอยู่อะเนื่องจากว่าผู้ตายเนี่ยเขามาช่วยดูแลผู้ป่วยอัมพฤกษ์บ้านนี้ถูกไหมครับ
บ้านในติ่งเนี่ยอยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับ เราได้คุยกับเจ้าของบ้านซึ่งป่วยเป็นอัมพฤกษ์
ชื่อว่าตาถานันเล่าให้ฟังบอกว่าผู้ตายมาอาศัยอยู่ด้วยมาช่วยดูแลตัวเองซึ่งเขาป่วยอยู่เนี่ย
แล้วก็บอกตอนอยู่ในห้องน้ำว่าได้ยินเสียงเหมือนกับมีคนทุบอะไรบางอย่าง ตุบตับตุบตับ
ก่อนที่ตัวของผู้ก่อเหตุจะบอกว่าเดี๋ยวจะไปเปิดประตูห้องน้ำให้นะ ให้รออยู่ในห้องน้ำก่อน
จากนั้นได้ยินเสียงเหมือนกับคนฉีดน้ำล้างพื้นอยู่ข้างนอกตัวเองก็ไม่ได้เอะใจอะไร
แล้วตัวคนก่อเหตุก็ไปเปิดประตูห้องน้ำจากนั้นพาตัวตาถานันเนี่ยมานั่งหน้าบ้าน
แล้วในติ่งคนก่อเหตุก็ไปล้างพื้นต่อทำไมในติ่งจึงสามารถเข้านอกออกในบ้านนี้ได้
ตาถานันบอกว่าจริงๆแล้ว เขาก็เหมือนมีศักดิ์เป็นหลานชายอะ
ดังนั้นเอาพอหลานมามาช่วยดูแลบ้านให้มาช่วยดูแลให้เขาก็เลยไม่ได้เอกใจ
แต่ก็ไม่คิดว่าหลานจะกล้าทำแบบนี้ครับ
ได้ยินอะไรตกตักตกตัก
แต่ว่าไม่ได้ยินนู้ ใบพัดลมมันก็ฮัก
ไอ้นู่นคนโชดจ้ะ มันเออทำกันเจ๊
ทีนี้นางเอ็นดูอายุ หกสิบสอง ปีครับเธอเป็นน้องสาวเจ้าของบ้านแล้วมีศักดิ์เป็นป้าคนที่ก่อเหตุบอกว่า
วันที่เกิดเหตุเนี่ยตัวผู้ตายนายสายันเขาไปช่วยทำความสะอาดหน้าร้านก๋วยเตี๋ยวของแม่ในติ่ง
ที่หลังคาหน้าร้านเนี่ยพังลงมาเพราะว่าลมพายุพัด เพื่อจะแลกกับเงิน ยี่สิบ บ้าง สามสิบ บ้างนี่นะฮะทำงานแลกเงินนะครับ
แต่ในติ่งเนี่ยอาจจะไปเห็นจังหวะที่ผู้ตายไปอยู่หน้าร้านแล้วคิดหลอนไปเองป้าใช้คำนี้นะครับ
เกิดอาการหลอนคิดไปเองว่า นายสายันจะมายุ่งเกี่ยวเกาะแกะกับแม่เขา เพราะในติ่งเนี่ยเพิ่งจะไปเบิกเงินค่าปาล์มน้ำมันมา หนึ่งพัน
แล้วก็ไปซื้อยาบ้ามาเสพ ซื้อยาบ้ามาเสพก่อนหน้านั้นนะครับ ที่ผ่านมาในติ่งกับนายสายันเคยมีเรื่องกันมาแล้วประมาณ สามถึงสี่ รอบ อืม
เพราะในติ่งมีอาการหลอนยา แล้วก็จะคิดทึกทักว่าคนนี้จะมาคิดไม่ดีทำไม่ดีกับบ้านเขากับแม่เขา แม้แต่แม่และ
น้องสาวที่อยู่บ้านเดียวกันอยู่ด้วยไม่ได้ครับคุณ เพราะว่าจะทำร้ายแม่จะทำร้ายน้องหาว่าคิดจะมา
แย่งสมบัติบ้างแหละ แล้วพออาการดีขึ้นเขามาขอโทษแล้วบอกว่าอย่าถือสาเลยนะผีเข้าอ้างว่าผีเข้าครับโทษผีโทษสางแบบนั้นฮะ
เมื่อวานจำตัวเองไม่ได้ใช่ไหมลูกมันว่าผีข้าววันนี้มันบอกตำรวจเหมือนกันว่าไม่ใช่มันนะ
ผีนะ เขาก็ไปเบิกตังที่ลานปามาหนึ่งพันนี่แหละอันนี้แหละที่เขาได้เสพยาเยอะเมื่อวาน ที่จริง
คนตายกับแม่ในติ่ง คนก่อเหตุเนี่ยไม่ได้มีอะไรกันเลยเพียง
แต่แค่ว่าเขาเห็นว่าเออเรียกวานใช้ง่ายก็เลยเรียกมาใช้
งานแล้วก็ให้เงิน ยี่สิบ บ้าง สามสิบ บ้าง แล้วติ่งไปคิดแบบนั้นได้
ยังไง ได้คุยกับแม่ในติ่งครับแม่ของคนก่อเหตุบอกว่า ลูก
แม่เนี่ยติดยาตั้งแต่สิบเอ็ดขวบฮะ ตั้งแต่ในติ่งอายุสิบเอ็ดขวบนะครับ โอ้โห
ซึ่งปัจจุบันในติ่งอายุ สามสิบหก ครับ เข้าคุกคดียาเสพติดมาแล้ว
ครั้งใช้ชีวิตในสถานพินิษฐ์ก็เคยใช้มาแล้วตั้งแต่ยังเป็น
เยาวชนพอโตขึ้นมายังผิดอีกคราวนี้ขยับเข้าคุกเพิ่งจะพ้น
โทษออกมา เมื่อต้นปีเองครับเดือนมกราคมที่ผ่านมาตอนแรกเหมือน
อาการลูกชายจะดีขึ้นช่วงสองเดือนแรกที่ออกมาจากคุกเนี่ยก็
ไปทำการทำงานนะอันนี้แม่เล่า แต่พอสักพักหวนกลับไปเสพยา ค่ะ
อีกแล้วหนักขึ้นกว่าเดิมอาการก็เลยรุนแรงขึ้นครับ ผัวเธอเพิ่ง
ตายด้วยพ่อในติ่งเพิ่งตายครับยี่สิบแปดเมษายน นี่นะฮะแล้วก็เพิ่งจะมี
งานเผาไปเมื่อตอนต้นเดือนที่ผ่านมานี้เอง ต้นเดือนพฤษภาคมฮะ ค่ะ
เวลาผ่านมาแค่ยี่สิบกว่าวันแล้วก็มาเกิดเหตุการณ์สะเทือนขวัญแบบ
นี้ เธอบอกว่าหลังจากที่เธอสูญเสียสามีไปแล้วเนี่ยเคยเห็น
ยาบ้าหลายสิบเม็ดซ่อนอยู่ในผ้าเช็ดตัวของลูกชายเธอเลยคิด
ว่า กลับไปยุ่งอีกแล้วแน่ๆกลับไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดอีก
แล้วแน่ๆลูกชายตัวดี ส่วนตัวคิดมาตลอดว่าสักวันหนึ่ง คง อืม
ต้องมีคนเจ็บหรือไม่ก็คนตายด้วยน้ำมือของติ่งลูกฉันเนี่ย
แหละได้แต่คิดนะภาวนาว่าจะไม่เกิดขึ้น ก็ไม่คิดว่าสุดท้าย
แล้วมันจะเกิดขึ้นจริง ไม่ใช่แค่ฉันและคนในครอบครัว
ที่กลัวนะชาวบ้านแถวนี้เขากลัวลูกชายฉันกันหมดเลยเพราะ
แต่ไม่ได้เกี่ยวกับว่าหึงแม่นะที่เขาหลอนยาของเขา

คือลูกชายเนี่ยเขาเป็นอย่างนี้นานแล้ว

ลูกชายอายุสามสิบกว่าจะฝากผีฝากไข้สุดท้ายฝากไม่ได้
เพราะว่าลูกไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดนั่นเอง
ส่วนศพของนายสายันวันนี้ลูกเดินทางมารับร่าง
กลับไปบำเพ็ญกุศลที่นครศรีธรรมราชครับ
ลูกสาวของผู้ตายคุณกันติมา
บอกว่าพ่อเพิ่งจะไปอยู่ที่บ้านหลังที่เกิดเรื่อง

ได้ประมาณสักห้าถึงหกเดือนเอง
ก่อนหน้านี้เช่าห้องอยู่ที่ตัวอำเภอเวียงสะ
แล้วก็ทำงานรับจ้างคือหาเช้ากินค่ำไปวันๆ
จนกระทั่งเออมีงานดูแลคนป่วยแล้วงานก็ไม่ได้หนักหนาอะไร
ดูแลเขาพาเข้าห้องน้ำกินข้าวกินยา
แล้วมันก็ดูจะชีวิตกำลังไปได้ดี
เกิดเหตุการณ์แบบนี้ยอมรับว่าเสียใจมาก
นิสัยของพ่อเนี่ยจริงแล้วก็ชอบดื่มเหล้านะ
แต่ไม่เคยไปมีเรื่องทะเลาะกับใคร
ที่ผ่านมาโทรหาพ่อคุยกันตลอด
พ่อก็ไม่เคยเล่าปัญหาว่าตัวของติ่งไม่ชอบหน้าพ่อ
ตัวของติ่งเคยทะเลาะกับพ่อไม่เคยรู้เลย
มารู้อีกทีคือพ่อโดนฆ่าตายแล้วครับ
ก็ตอนแรกว่าจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
แต่ทางทางบ้านดีว่าคนฆ่าเขาก็ ไม่มี
ที่ว่าจะไม่มีวีแววที่จะช่วยเราได้ค่ะ

ใช่ค่ะยายเขารับโทษได้ถึงที่สุดเลย

นี่คือความรู้สึกของครอบครัวผู้ตายครับ
ทางคดีตำรวจสพเวียงสะท่านผู้กำกับโรงพักบอกว่า
เบื้องต้นแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
และกำลังเร่งรัดให้พนักงานสอบสวนสอบปากคำ
และรวบรวมพยานหลักฐานดำเนินการตามกฎหมายแล้วนะครับ

ว่าเรื่องของยาเสพติดนั้นตรวจพบหรือไม่อย่างไร
แสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้ตายอีกครั้งครับ